นอกจากน้องที่จูนเป็นห่วงมากแล้วเห็นบอกเป็นห่วงคุณแม่ด้วย

เป็นห่วงคุณแม่ค่ะเพราะว่าแม่เขาเป็นโรคด้วยมีโรคความดันกับโรคเบาหวานค่ะ
บางครั้งก็หายใจไม่ค่อยออกเวลาไปทำงานอย่างนี้ค่ะ
แม่เขาก็จะแพ้ปูนแพ้ฝุ่นอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีแบบคันแล้วก็แบบเสียงแหบไม่มีเสียงค่ะ

เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขาดทุนนะคุณพ่อ
เพราะว่ามันบางทีน้ำท่วมบ้าง
บางทีเพลี้ยเพลี้ยมันกินด้วยครับ

อายกับอาการ
เปลี่ยนไปหลายอย่าง

อ้ายเหินห่างคือ

น้อง ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราได้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกา
นาทีเป็นต้นไปคุณผู้ชมจะได้พบกับเราสองคน
และบรรดาเหล่านักสู้ชีวิตทั่วประเทศ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
สู้กันจริงสู้กันจังสู้กันตั้งแต่วัยเด็ก
เพราะตอนนี้เราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
นักสู้รุ่นจิ๋ว

กติกายังแจ่มว้าวเหมือนเดิมค่ะ
นะคะเมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบเพลงค่ะ
จิ๋วแต่แจ๋วกันทุกคนเลยค่ะ
จากมีความสามารถแล้วยังมีความกระตันยูรักในครอบครัวด้วยค่ะ
นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วคนล่าสุดของเราค่ะ
เธอรักน้อง เป็นห่วงน้อง เนื่องด้วยน้องของเธอสมัยก่อนค่ะตั้งแต่ปีแรกๆที่เธอเกิดมาจนถึงสามขวบ หูยังได้ยินอยู่ค่ะ
แต่หลังจากนั้นค่ะชีวิตของน้องเธอก็เงียบจากเสียงรอบข้างค่ะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
หนูชื่อจูนค่ะ ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงกัลยานามสกุลพิมพ์ชนะ อายุ สิบสี่ ปี
ที่บ้านหนูอยู่กันสี่คนค่ะมีพ่อชื่อเชิดอายุสี่สิบปี
แม่ชื่อแจ็คอายุ สามสิบหก ปี
น้องสาวชื่อจันอายุสิบเอ็ดปีแล้วก็หนูค่ะ
พ่อแม่ทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ เช่น หว่านข้าว หว่านปุ๋ย รับเหมาก่อสร้างค่ะ
แล้วก็ถ้าวันไหนไม่มีงานก็ไปหาปลาค่ะ
พอได้ปลามาแม่กับหนูจะเป็นคนใส่ถุงแล้วก็เอาไปขาย

ที่บ้านทำนาด้วยค่ะแต่ว่านาก็จะเช่าเขาเอาค่ะ

จูนี่เป็นคนที่ว่าชอบช่วยพ่อแม่ครับ
เวลาเราไปหวานปุ๋ยก็ลูกสาวก็กระเตงปุ๋ยตามตูด
เวลาทำก่อสร้างเขาก็ชอบชอบไปช่วยหิ้วปูนหิ้วทราย

ภูมิใจที่ว่านึกถึงพ่อแม่ช่วยเหลือพ่อแม่ด้วย
หนูสงสารพ่อเวลามีงานพ่อเขาจะไปทำคนเดียวอะค่ะ
เพราะว่าแม่หนูก็ไม่สบายแม่หนูป่วยอย่างนี้ค่ะก็ไปไม่ได้
หนูก็เลยพยายามที่จะไปช่วยพ่อค่ะ
พยายามทำตัวให้เข้มแข็งตลอดค่ะ
น้องจูนเป็นคนที่นิสัยตลกขี้เล่น

เขาขยันถ้ามีงานที่ไหนถ้ามีจ้างเขาก็จะไปหมดอะค่ะ
ตัวแม่ก็ป่วยเป็นความดันไขมัน
แล้วก็คอยแต่จะหอบจะเหนื่อยง่าย

เหงื่อจะออกหมดตัวเลยค่ะพอเหงื่อออกหมดตัวปุ๊บ

ห่วงกลัวแม่จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผมไม่อยากให้แม่เป็นอะไรหนูรักแม่มากค่ะ รายได้ต่อครอบครัวเดือนนึงก็ประมาณ สามพัน กว่าค่ะ มีหลายครั้ง
ก็เลยต้องเก็บผักหวานขายกรัมละสิบบาทค่ะ
บางครั้งที่คลองไหนที่แบบแถวบ้าน
นี้ค่ะมีน้ำก็ไปหว่านปลาเอามาขาย
ถ้าบ้านไหนมีงานบวชหนูก็จะชวนน้องสาวค่ะ
พาไปแบบเก็บทานเลยค่ะ
บางครั้งหนูก็รู้สึกขอบคุณเงินทานที่เขาโปรยมาค่ะ
เพราะว่าช่วยทางบ้านได้หลายอย่างเลยค่ะ
นี่ค่ะเป็นน้องสาวของหนูค่ะชื่อน้องจันอายุสิบเอ็ดปีค่ะ
น้องหนูเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ
พอประมาณสามขวบครึ่งค่ะน้องหนูก็ไปโรงเรียน
พอกลับบ้านมาก็บอกว่าปวดหู
พอไปหาหมอหมอก็บอกว่ามันมีเยื่ออะไรก็ไม่รู้อยู่ในหู
แล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นเชื้อราในหูค่ะ
แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลรามา
เขาก็บอกว่าน้องหนูเป็นโรคหูดับค่ะ
เขาก็เลยต้องให้ใส่เครื่องช่วยฟังก็ไปทำ
หมดเงินไปเยอะครับใช้เครื่องช่วยฟังมาถึงตอนอายุหกขวบ
แล้วคราวนี้เครื่องมันพังเราก็เอาไปซ่อม
ใช้ต่อได้อีกถึงตอนน้องสิบขวบ
เครื่องมันก็พังอีกเขาบอกว่าซ่อมไม่ได้
เราก็เลยต้องขอใหม่แต่ขอใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ค่ะ

แม่ทำไมช่วงนี้เรียกน้องจันแล้วไม่ค่อยหันเลย

หมอก็บอกมาว่าเป็นโรคหูดับครับ
ข้างขวาก็ไม่ได้ยินเลยค่ะข้างซ้ายได้ยินแบบแว่วๆค่ะเบาๆ
นิดหน่อยเท่านั้นเอง ก็ทำให้การออกเสียงเวลาพูดณตอนนี้ ใช่ค่ะ
ก็พูดได้ไม่ชัดเพราะว่าไม่ได้ยิน
จันได้ยินไหมครับได้ยินยกมือ
ไม่ได้ยินเลย จากเดิมทีตอนที่เขามีเครื่องช่วยฟังเรียกเขาเขาก็ยังพอได้ยินบ้าง ค่ะ
ณตอนนี้คือไม่ได้ยินแล้ว กลัวไหมกลัวน้องจะไม่ได้ยินไปตลอดไหม ค่ะ

ก็เหมือนมีเหตุการณ์นึงค่ะ น้องหนูจะข้ามถนนอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่ได้ยินเสียงรถ
รถก็ขี่มา ก็เกือบชน แต่น้องเขาหันมาพอดีค่ะก็เลยหยุด

ถ้าน้องได้ยินสักหน่อยคงจะดีกว่านี้

บัวงามชูดอกออกบานสวัย
ดอกยอดอ่อนไกว ปลิวใบขยับ

ได้ครับ
มาพบกันเลยน้องจูนนะครับเด็กหญิงที่ต้องลุกขึ้นสู้
เพื่อหูของน้องและรอยยิ้มของคนในครอบครัว

ค่ะ

วันนี้ก็ มากับครอบครัว

ขอต้อนรับคุณพ่อเชิดคุณแม่แจ็คแล้วก็น้องสาวนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้มาในชุดเหมือนใน ภาพชีวิตเลย ชุดที่ไปช่วยคุณพ่อทำงาน แบกปูน ค่ะ ค่ะ
นี่เสื้อตัวนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวกับจูนมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ประมาณปีกว่าได้ค่ะ
ทุกครั้งที่ใส่เสื้อตัวนี้เราจะพาเสื้อตัวนี้ไปทำอะไรบ้าง
ก็อย่างเช่นก็จะไปหวานข้าวหวานปุ๋ยอย่างนี้ค่ะก็บางครั้งก็ไปก่อสร้างกับพ่อค่ะ
เป็นลูกมือพ่อใช่ด้วยความเต็มใจค่ะ
เห็นบอกทุกครั้งเลยถ้ามีเวลาจะออกไปช่วยพ่อทำงานทำไมจูนต้องไปตรงนั้นด้วยอะครับจูน
ก็หนูไม่อยากให้พ่อเหนื่อยค่ะแล้วก็อยากแบ่งเบาภาระครอบครัวค่ะ
เห็นพ่อแบกอะไรอะในภาพชีวิตอะไอ้เครื่องใหญ่นั้นเอาไว้ทำอะไรบ้าง
มันเป็นเหมือนเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นข้าวอย่างนี้ค่ะ แล้วเวลาเราพ่นยาถ้าลมมันหวนขึ้นมาเนี่ยสูดดมเข้าไปแล้วเคยเวียนหัวเคยอะไรกันบ้างไหมที่บ้าน
ถ้าเป็นพ่นยาหนูไม่เคยไปค่ะเพราะพ่อไม่ให้ไป

ปีกว่าอาการสังเกตไหมจากการที่เกิดน้องเขาเคยใส่มาแล้ว
แล้วพอเขาไม่ได้ใส่มาปีกว่ามันต่างกันยังไงการพูดการจาของน้อง
ก็เวลาน้องใส่อะค่ะใส่ได้สักพักน้องเขาก็จะมีพัฒนาการดีขึ้นค่ะ
แต่ว่าเวลาไม่ใส่อะค่ะมันก็จะเหมือนแบบพัฒนาการมันช้าลงอะค่ะ
ทำให้การได้ยินแบบไม่ค่อยดีค่ะ ถ้าเกิดปล่อยไปเรื่อยแล้วอย่างนี้
นั่นน่ะดิค่ะถ้าเป็นหลายหลายปีอะ
เคยถามคุณหมอไหม ถ้าไม่ได้ใส่นานเลยก็แบบอาจจะไม่ได้ยินเลยค่ะ
ณตอนนี้ครอบครัวก็คือยังมีความหวังว่าถ้าได้เครื่องช่วยฟังจะทำให้น้องกลับมาสามารถสื่อสารได้ยินและพูดได้เหมือนคนปกติ
ค่ะไม่อยากให้น้องจะต้องไม่ได้ยินถาวรเลย
ไม่อยากให้น้องรับสภาพในการที่จะต้องไปเรียนภาษามือหรือว่าอะไรนี่คือความหวังที่ยังหวังกันอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ นอกจากน้องที่จูนเป็นห่วงมากแล้วเห็นบอกเป็นห่วงคุณแม่ด้วย
เป็นห่วงอะไรคุณแม่บ้าง เป็นห่วงคุณแม่ค่ะเพราะว่าแม่เขาเป็นโรคด้วยมีโรคความดันกับโรคเบาหวานค่ะ
เวลาอาการไม่สบายของคุณแม่กำเริบนี่มีเป็นยังไงบ้าง บางครั้งก็หายใจไม่ค่อยออก
เวลาไปทำงานอย่างนี้ค่ะแม่เขาก็จะแพ้ปูนแพ้ฝุ่นอย่างนี้ค่ะก็จะมีแบบคันแล้วก็แบบเสียงแหบไม่มีเสียงค่ะ
ก็อาการก็ออกเดี๋ยวนั้นเลยค่ะเวลาจูนเห็นแม่เป็นอย่างนั้นแล้วเป็นห่วงไหม เป็นห่วงค่ะ
แล้วคุณแม่ไปหาหมอบ้างไหมครับ ไปค่ะรับยา ก็คือความดันสูงค่ะ
อันนี้ต้องทานยาแน่แน่ค่ะแล้วก็เป็นอะไรอีกฮะไขมันไขมันในเส้นเลือดค่ะ
อันนี้ทานยาไหมครับ โอ้ยานี้ค่อนข้างแพงนะใช่ไหมครับคุณแม่ ทานค่ะ
ยาไขมันเนี่ย หยุดงานบ่อยไหมคะคุณแม่คะ หยุดบ่อยค่ะ หยุดบางทีหยุดเป็นเดือนเลย
อืมแล้วเวลาคุณแม่หยุดงานใครจะแบ่งเบาภาระคุณพ่อคะ จูนนะคะ
ก็มาตกอยู่ที่จูนค่ะครั้งที่แล้วเราคุยกันนะนอกจากเรื่องหูฟัง
เครื่องช่วยฟังที่จูนอยากให้น้องได้ไปเพื่อการพัฒนาการที่ดีขึ้น
เห็นบอกที่บ้านมีหนี้ด้วย หนี้ตรงนี้มาจากอะไรอะลูกเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเราก็
หนี้พวกนี้ก็กู้มาจากที่แบบมาซื้อหูฟังให้น้องพาน้องไปหาหมอค่ะ
แล้วก็หนี้ส่วนหนึ่งก็กู้มาทำไร่ทำนาค่ะ นานี่ที่นี่เป็นของเราไหม
หรือว่าเช่า ไม่ใช่ค่ะเช่าเขาทำค่ะ คุณพ่อทำนามากี่ปีแล้วล่ะ
จำได้ไหม น่าจะประมาณห้าหกปีค่ะ ทำเยอะไหมลูกกี่ไร่รู้ไหม
สิบไร่ค่ะเช่าเขาทำสิบไร่ค่ะไร่นานี่เช่านะเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงขาดทุนนะคุณพ่อ เพราะว่ามันบางทีน้ำท่วมบางบางทีเพี้ย
เพียมันกินด้วยครับ เป็นงานหนักนะคะอาชีพชาวนา ครับ
กระดูกสันหลังของชาติ กว่าจะปลูกข้าวได้แต่ละเม็ด ครับ
ช่างยากเย็น เป็นนาปลัง ครับสี่เดือนนะครับ ครับผมนาปลัง
นาปังนาหวานเนอะ ก็ปลูกกว่าจะได้ข้าวกว่าจะได้อะไร ครับผม
ครับ ค่ายาค่าปุ๋ยอีกพ่อเป็นหนี้แล้วเบ็ดเสร็จเท่าไหร่คะ
แสนแสนสองครับ ครับผม แสนสอง แสนสอง
เป็นหนี้ที่เอามาใช้จ่ายในครอบครัวแหละประทังชีวิตด้วย ครับผม
ดูแลสุขภาพลูกด้วย ซื้อปุ๋ยซื้อยาในการปลูกข้าวด้วย พ่อ ครับผม ครับ
คะหนี้แสนสองที่มีกันอยู่ณตรงนี้ทำยังไงเราถึงจะใช้มันได้หมด
ในชีวิตประจำวันของเรา ยากเย็นเนอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ครับ
เวลาเวลาถึงปีไม่มีให้เขาก็หาเงินดอกไปให้เขา นะฮะก็ลำบากครับ
ถ้าไม่ไม่มารายการนี้น้องจูน ก็คงไม่รู้จะไปที่ไหนใช่ไหม
แต่ตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะ อยู่กับเราแล้วผ่านมาแล้วค่ะ
สองเพลงกำลังจะเข้าเพลงที่สามค่ะถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้
เครื่องช่วยฟังของน้องจันได้แน่นอน นะฮะโอกาสที่จะทำให้น้องเนี่ย
กลับมาพูดคุยโต้ตอบมีชีวิตเหมือนเด็กปกติ
อยู่ตรงนี้เลยค่ะเพลงนี้ถ้าทำได้ พร้อมไหมคะจูน
พร้อมค่ะ เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สาม มาครับ

นี้ไปแล้วมันยากง่ายมันมีความหวังขนาดไหน
ก็หนูก็พอร้องได้ค่ะแต่ก็เคยร้องแต่ว่าร้องไม่บ่อย
เป็นอุปสรรคไหมคะเพลงนี้ ก็น่าจะเป็นอยู่ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษากลาง เป็นเพลงภาษาอีสาน
ค่ะ สถานะของน้องจูนตอนนี้มีอยู่แล้ว
สองหมื่นบาทแน่นะครับหยุดเพลงนี้ก็รับสองหมื่น
ไม่แข่งต่อก็ได้แต่ถ้าอยากไปให้ถึงเพลงที่ห้านะครับ
น้องต้องการแปดหมื่นบาท ก็ต้องสู้ต่อตัวช่วยยังอยู่ครบ
เอามาเพลงที่สามนะครับเปิดอินโทรให้ฟังไปแล้วมูลค่า สี่หมื่น บาทน้องจูนครับ
เพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ
ตัวช่วยแล้วครับ จาก อี ซู ซู ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
เหลือสามแผ่นเต็มยังไม่ได้ใช้เลยนะครับในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ
จูนคะ ตัดสินใจแล้วต้องมีสมาธิให้มั่นนะคะ ค่ะ ค่ะ
เพลงนี้มองไปที่น้องจันทร์เครื่องช่วยฟังจะได้ไม่ได้
ก็ขึ้นอยู่กับพี่สาวที่แข็งแกร่งที่อยู่ตรงนี้แล้ว ขอให้โชคดีค่ะ นะครับ
ตั้งใจให้ดีครับเอาละครับตัดสินใจแล้วนะครับเพลงที่สามครับ
เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ สู้ค่ะ
แล้วยังน้อยกับอาการเปลี่ยนไปหลายอย่าง
บ่จบบ่หายแต่อายเหินห่างคือเป็นลายต่างแท่นอ
กะจักแม่นยุ่งกะจักแม่นยากอิหยังแน่
แต่บ่แคร์กันคือเก่าเลยเนาะ
คิดหลายอยู่เด้ฮู้บ่
จักอ้ายเป็นอิหยัง
บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องถิ่ม
เชือดนิ่มนิ่ม
อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ตีถ้าอ้ายสิหนีไกลทาง
อย่าสิลอยแล้วก็ห่าง
ให้นางเป็นผู้แพ้
ฮักแท้เดเดอ้าย
ฝากดวงใจกับอ้ายนานนา

ผู้ใดมาปั้นบอกแพ้
ก็คิดว่าแม่นก็คิดว่าคักคือดีดี
แต่มื้อนี้อ้ายคือเปลี่ยนคักแท้
ซอยบอกให้น้องฮู้แน่
สถานะน้องคืออิหยัง

อย่าเชือดนิ่ม
อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ที่ถ้าอ้ายสิหนีไกลทาง
อย่าสิลอยแล้วก็ห่าง
หาทางสิเทน้อง
น้องจูนร้อง ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต